อยากปังพิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปวัดแห่งหนึ่ง
ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ร่ำลือในเรื่องของ
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองด้วยจะเป็นยังไง
ติดตามกันเลยกับช่วงพิกัด เฮง พิกัด เฮง

หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
กับองค์หลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ
ว่าเป็นพระพี่พระน้องลอยตามน้ำกันมาค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเข่า
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
มาถึงที่วัดเขาตะเขาทั้งทีนะคะ
เราก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อทองค่ะ
ซึ่งทางวัดนะคะจะมีทั้งหลวงพ่อทององค์จริง

แต่ก่อนนะคะหลวงพ่อทององค์จริงค่ะท่านจะอยู่บนเขานะคะ
ทางวัดค่ะก็เลยมีการอัญเชิญนะคะหลวงพ่อทองค่ะ

พิกัดเฮงแรกนะคะหลังจากที่เราค่ะมาที่วัดเขาตะเขาแห่งนี้นะคะ
นั่นก็คือการมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทององค์นี้นั่นเองค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าองค์หลวงพ่อทองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยค่ะ

กล่าวนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทำการกราบหลวงพ่อทองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่าองค์หลวงพ่อทองค่ะจะมีประวัติความเป็นมาและปฏิหารยังไงนะคะ

การไปไปพบหลวงพ่อทองเนี่ยไปพบที่ปากคลองแม่กลอง
ก็ชาวบ้านแหลมเนี่ยมีอาชีพเป็นชาวประมง
พอไปลากอวนจะไปสะดุดกับตอไม้อยู่ทุกครั้งนะ

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะต่อไม้แล้วมันอยู่

เจอพระพุทธรูปสององค์องค์หนึ่งนั่ง องค์หนึ่งยืน

รัตนาหลวงพ่อจากบนยอดเขาเนี่ย

เกิดมีไฟลุกท่วมองค์หลวงพ่อ
ให้ทองให้ทองคำเปลวที่ปิดองค์ท่านละลายออกมา
แล้วก็ปรากฏรูปจริงของหลวงพ่อ
ถ้าพูดในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อทองนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าองค์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าในสมัยก่อนค่ะเคยมีชาวบ้านนะคะปิดทององค์หลวงพ่อทอง
จนมองไม่เห็นเลยค่ะว่าหลวงพ่อท่านนะคะเป็นพระปางอะไรเหมือนกับในรูปนี้เลยค่ะ
แต่ภายหลังนะคะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ขึ้นมาค่ะ
ก็เลยทำให้ทองที่หุ้มอยู่บริเวณองค์ท่านนะคะหลอมละลาย
จนทำให้เห็นเนื้อในนะคะว่าท่านเป็นพระปางมารวิชัยนั่นเองค่ะ
หลวงพ่อทองเนี่ยถ้าถ้าบนจะศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนนี่ก็ก็เรียกบนบวช
คือคำขอเป็นจริงแล้วก็มาแก้บน

แล้วถ้าสมมติว่าญาติโยมที่เขาอยู่ไกลค่ะอยู่ต่างจังหวัด

แต่เขาไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้เนี่ย
เขาสามารถที่จะขอพรยังไงได้บ้างคะ
เขาเรียกว่าจุดทูปเก้าดอกกลางแจ้ง
คือหมายถึงว่าอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่
แบบนี้ก็คือถือว่าจะได้ผลเหมือนกัน
ได้ผลนะกลางทะเลยังได้เลยก็บนได้ทุกที่
บนต้องมาแก้ที่ ใช่ อ๋อต้องมาที่นี่
และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือวิหารหลวงพ่อทองหลังใหม่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะมาไหว้หลังจากช่วงเดือนมกราคมนะคะ
หลวงพ่อทองท่านจะมาอยู่ที่วิหารหลังใหม่หลังนี้เลยค่ะ
กราบหลวงพ่อทองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะ
ขึ้นเขาตะเขานะคะไปไหว้หลวงปู่หมอค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะคะ
แห่งวัดเขาตะเขาแห่งนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ
การจะขึ้นลงที่เขานี้นะคะถือว่าสะดวกสบายอย่างมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะเขาจะมีรถลางค่ะ
ขึ้นลงแค่สิบบาทเท่านั้นค่ะบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดนะคะ

อ่าค่ะเอ่อพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยก็คือหลวงปู่หมอใช่ไหมคะเอ๊ะ
ไม่แน่ใจว่าท่านมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อก็รู้ไปยังชาวบ้านมากขึ้น
ก็มีคนมากันมากขึ้นมากขึ้นก็เลยไม่สะดวก

ถ้าจะอาราธนาหลวงพ่อลงมาจากยอดเขา
มาไว้ที่โบสถ์เนี่ยมันมันน่าจะดี
แล้วก็ให้ความสะดวกกับชาวบ้าน

พอรัตนาหลวงพ่อลงไปปุ๊บเนี่ย

ก็เลยสร้างหล่อหลวงพ่อพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่
อาศัยหลวงพ่อทองนั่นแหละเป็นแบบ
แล้วก็หล่อขึ้นมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
คนส่วนใหญ่อะค่ะที่เขามาขอพร

ยา ยาแก้กับสมุนไพร

ของลูกช้างลูกไม้หาย
พอหายเข้าจริงๆก็อู

ก็เลยเป็นที่มาของหลวงพ่อปู่หมอ
เรียกทั้งหลวงพ่อหลวงพ่อปู่รวมกันไปเลยนะ

เราได้กราบทั้งหลวงพ่อทองแล้วก็หลวงปู่หมอค่ะ

ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ปักหมุดพิกัดเฮงกันเอาไว้ให้ดีใครอยากมีโชคมีลาภลองไปขอพรตามที่หมอไก่บอกไปก็ไม่ว่ากันเพราะไม่แน่คุณอาจจะเป็นเศรษฐีได้มีเงินล้านสักครั้งใน